สำหรับวัยรุ่นจะบอกว่าเป็นนักเรียนนักเลงก็คงว่าได้นะคะ
คือมีคนเขาโพสต์คลิปไว้แล้วก็แหมใส่แคปชั่นได้น่าหยิกจริง
ชั่นเขียนบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีกรอกน้ำเข้าตู้เย็นทุกวัน

แต่ว่าคือประโยคนี้มันมักจะเป็นประโยคที่บางทีแม่ของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าผู้เสียหายเนี่ยออกมาพูดว่าเออลูกฉันเป็นคนดีนะแบบนั้นนะคะ
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่บันทึกภาพชายวัยรุ่นสามคนเนี่ย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกลุ่มเด็กนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
คนยืนรอรถสองแถวอยู่ดูสิลงมาเสร็จปุ๊บในมือไม่ใช่แค่ไม้นะคะ
มันคือมีดดาบยาวค่ะมีไม้มีโอ้โหมีอีโต้ด้วยคุณเนี่ยมากันสามคน
อาวุธเต็มมือเลยค่ะห้าวมากปรีเข้ามาหาเรื่องเลย
ฝ่ายเด็กเทคนิคเห็นท่าไม่ดีแล้วหนีดีกว่าก็วิ่งหลบหนีเอาตัวรอด
เหลือคนเดียวหนีไม่ทันสิ่งที่ต้องทำให้คืออะไรรู้ไหมคะ
ถอดเสื้อช็อปให้ เนี่ยเห็นไหมต้องถอดเสื้อช็อปให้ไปเพื่อไม่ให้ถูกทำร้าย
คือสามคนนี้จะเอาเสื้อช็อป ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ครับ
ก็พบนักเรียนที่ถูกปล้นเสื้อช็อปเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่าพวกเขาเป็นเด็กนักเรียนเทคนิคราชสิทธิ์
ถ้าไม่ให้เสื้อจะฟันหัวคือจะเอาแค่เสื้อเท่านั้นแหละ

เหมือนเหมือนว่าแบบพ่ายแพ้หมดรูปอย่างนี้เหรอคะ
ซึ่งคลิปนี้ก็มาจากกล้องวงจรปิดร้านค้าแถวนั้นนะคะ
ก็ใช้ไว้เป็นหลักฐานในการแจ้งความเอาผิดแล้วนะคะ
ทีนี้ปัญหาเรื่องของเด็กช่างกลที่ชอบตีกัน
เพื่อชิงเสื้อช็อปชิงเข็มขัดของสถาบันคู่อริ
ชาวเน็ตเขาก็นำภาพจากร้านค้าออนไลน์ชื่อดังไง
เอามาโพสต์เลยบอกว่าเอ้าอยากได้อะซื้อสิจ๊ะ
มีการโพสต์ขายเข็มขัดนักศึกษาสถาบันอาชีวะต่างเกือบทุกแห่งเลย

ใครอยากได้ไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปฟันกันซื้อเลย

จากนี้เด็กช่างกลไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อชิงหัวเข็มขัดกันอีกต่อไปแล้วนะ
เพราะไม่ว่าสถาบันจะดังแค่ไหนเขาก็มีขายกันหมดแหละ
ละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น

จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเพราะแย่งชิงและปกป้องหัวเข็มขัดกันอีกต่อไป
คือ คนที่เขาชิงกันก็มองว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีถูกไหม
เหมือนกับต่อสู้แล้วต้องเอาของของศัตรูมาให้ได้

เดี๋ยวให้น้อง มิ้นตัด ตัดให้สักสองตัวได้ไหม ซื้อซื้อไปเลย
ตัดตัดไม่เป็น เดี๋ยวออกเงินให้ก็ได้แต่ตัดไม่เป็นค่ะ
มันก็เป็นค่านิยมของนักเรียนบางส่วนแหละที่คิดแบบนั้นนะครับ
แต่ก็ไม่อยากให้ให้มันเป็นค่านิยมที่มันติดไปเรื่อยๆ จนมันไม่มีวันหาย นะ
เดี๋ยวนี้เขาจับมือกันแล้วสามัคคีกันไปทำความดี
ไปล้างห้องน้ำไปทำคุณประโยชน์ต่างๆมากมายมัน เท่กว่า ดูดี กว่าเยอะ
นายกเคยเตือนแล้วนะคะว่าถ้าตีกันไม่เลิกแบบนี้
ปิดสถาบันเลยดีไหมไม่ต้องเรียน ระวัง นะครับ